เข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้เกือบวิ่งมาไม่ทัน
กลับมาช่วงนี้ก็ยังมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
อย่าลืมส่งไลน์มาบอกกันด้วยว่าเมนูแปลกคุณผู้ชมอยากแนะนำเราเนี่ย
คืออะไรเมนูอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรแนะนำกันมาได้เลยนะคะ
วันนี้มีอีกหนึ่งเมนูแปลกที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชม
เคยกินคุกกี้หน่อไม้ไหม?
คุกกี้เคยกินแต่คุกกี้หน่อไม้ไม่เคย
ไม่เคยกินใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินนะคะ
เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยนะคะ
ด้วยการนำหน่อไม้มาแปรรูป
จากคุกกี้แล้วยังมีอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย
จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
มาดูกันไปกันที่กลุ่มแม่บ้านดงไผ่หมู่สามตำบล
ที่บ้านหัวกามิงตำบลทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูนนะคะ
ที่นี่กลุ่มแม่บ้านเขานำหน่อไม้มาแปรรูปทำเป็นคุกกี้

การทำหน่อไม้เอาหน่อไม้มาเป็นวัตถุดิบเนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่าที่ทุ่งนุ้ยเนี่ยมีหน่อไม้มาก
แทบทุกบ้านเลยเขาจะปลูกไผ่กันนะคะ
แล้วก็ทำให้หน่อไม้มันมากจนล้นตลาด
ทางกลุ่มจึงมีแนวคิดที่จะนำหน่อไม้มาแปรรูป

แล้วก็เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคด้วย
ประธานกลุ่มบ้านดงไผ่เล่าให้ฟังบอกว่า
หน่อไม้ที่นี่มีแทบทุกบ้านเลยนะคะ
แล้วก็แปรรูปให้มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น
มีการทำโครงการพัฒนาศักยภาพ
ประกอบอาชีพผลิตภัณฑ์เชิงอัตลักษณ์ของชุมชน
ด้วยการนำแม่บ้านที่ตำบลทุ่งนุ้ย
มาฝึกอาชีพแปรรูปจากหน่อไม้ค่ะ
โดยการนำมาทำเป็นคุกกี้หน่อไม้
หน่อไม้วิงแซ่บหน่อไม้ทรงเครื่อง
คลิปไส้หน่อไม้และข้าวเกลียบหน่อไม้

ใช่วิธีการทำคุกกี้หน่อไม้ก็คือ
เริ่มจากการนำหน่อไม้มาสับค่ะ
แล้วก็มาผสมกับแป้งนมเนยน้ำตาลอ้อยลูกเกด
จากนั้นก็นำขนมมาหยอดบนถาด

เพิ่มความอร่อยแล้วก็ให้มีสีสันมีประโยชน์ด้วยนะคะ
กรอบอร่อยแบบนี้

ก็จะใช้น้ำพริกเผาแบะแซ่เกลือพริกไทยป่น
ถั่วมะพร้าวคั่วและงา
นำทุกอย่างมาผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นนำหน่อ
คลุกกับงาอีกทีแล้วมาคลุกกับหมี่ทอดรสชาติก็จะออกแบบว่าหวานเปรี้ยวเค็ม
เหมาะที่จะเป็นอาหารกินเล่นกรุบกรอบได้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งการสร้างอาชีพสร้างรายได้ของชุมชน
ที่นำของที่มีอยู่เยอะในชุมชนมาแปรรูปนั่นเอง
แล้วก็ได้แบบแนวคิดใหม่เจ๋งด้วย
หน่อไม้ใครจะคิดว่าเอามาทำเป็นขนมได้
ใช่อันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าลองมากเลย
ก็จริงนะคะนี่แหละคือพลังของการรวมกลุ่มกันในชุมชนนะคะ
ก็จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับทุกคนในชุมชน

นี่แหละสุดยอดจริงนะคะ